สำหรับคณะหมอลำชื่อดังขวัญใจมหาชนระเบียบวาธศิลป์ค่ะ

บอสนวัฒน์อิสระไกรศรีนะคะแห่งเวทีมิสแกน

ขอฟิเจอร์ลิ่งคอนแลปหน่อย

เขาจะมีการเฟ้นหานางเอกหมอลำคนใหม่

จะได้เป็นนางเอกหมอลำของระเบียบวัฒนศิลป์จริงค่ะ

มิสแกรนดไทยแลนด์คนที่สิบอย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะ

เออนะคะซึ่งเราได้เจอพ่อเอ๊ค่ะนะคะ

เต้ายองเนี่ยด้านหลังเนี่ยเห็นไหมโอ้แต่ละคนหล่อมาก
ใช่นะคะพ่อเอฟเปิดใจเลยว่าโอ้ยพ่อภูมิใจมาก

เพราะว่าที่ผ่านมา ห้าสิบ ปีเนี่ยพยายามสารต่อศิลปะพื้นบ้านมาตลอด
ล้มลุกคุกคานอย่างโควิดตอนนี้ไม่มีรายได้เลยนะ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วมันก็เห็นผลนี่แหละค่ะ

แล้วจังหวะนี้ถ้าใครไม่เต้นนะโอ้โหไม่ได้นะ
ที่สำคัญคุณผู้ชมนะคะปลายเดือนกุมภาพันธ์เตรียมดูได้เลย
คือระเบียบวัฒนศิลป์จะยกไปเวทีมิสแกน
อยู่ที่ว่าจะปังขนาดไหนจะเต้นกันขนาดไหนนะคะ

เออนะคะเอาเป็นว่าไปฟังสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
ที่แรกก็ว่ามันพี่ณวัฒน์เพิ่นเว้าเล่น
ก็พอเพิ่นมา confirm มันเกิดความดีใจและภาคภูมิใจขึ้นมา
ว่าศิลปะอีสานสามารถที่จะขึ้นสู่ระดับเวที
ระดับประเทศระดับโลกได้
ทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นได้มันก็เพิ่นก็ต้องพิจารณาก่อนเนาะ
ว่าศิลปินคณะนี้มีกระแสบ่พฤติกรรมเป็นจั่งใด
คือบางคนมันมองอยู่ระดับล่างมากหมอลำเนี่ย
พยายามที่จะอนุรักษ์แล้วก็ต่อส่งเสริมให้ลูกๆได้
ได้ช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยประมาณนี้
จริงมีช็อตที่เต้ายองเขาเต้นเอวพริ้วโชว์นะ
เขาจะไปประชันกับมิสแกรนด์นะ ไม่ธรรมดานะ
เขาจะของฉายาเอวหวานเอวเด้งเด้อ ม่วนอยู่นะรับรองว่าคราวนี้สนุกแน่นอนนะคะ
ระเบียบวัฒนศิลป์ เอ็กซ์ มิสแกรนด์นั่นเองนะคะ